เอาไปดูจันทบุรีหน่อยค่ะ
มีรายงานบอกคนงานที่ลงลำไยบ่นกับเพื่อนค่ะ
บอกอยากกินช้าง นะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ครับ
สิ่งที่เขาเจอนะคะคุณผู้ชมถูกช้างป่าบุกเข้ามาทำร้ายถึงแคมป์ค่ะ
มันคงได้ยินมั้ง โอ้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
แต่ว่ามันดันพอเหมาะพอเจาะกันกับที่เขาเคยพูดเอาไว้เฉยเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ล้งลำไยนะคะในพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านทับไซอยู่ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะคะช่วงตีสอง
เจ้าหน้าที่รับแจ้งบอกมีคนโดนช้างกระทืบ
ก็ต้องไปนำส่งโรงพยาบาลมีคนเจ็บสามคนค่ะ
นายพรเสด็จนางสาวพัชรินแล้วก็เด็กชายพรประธานดาวเรือง
อายุสี่ปีนะคะซึ่งทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพ่อแม่ลูก
คนที่เจ็บหนักสุดก็คือนางสาวพัชรินนะคะถูกช้างกระทืบที่หน้าอก
มีอาการบาดเจ็บทั้งที่หน้าอกเหนือคิ้วขวาใบหน้าด้านขวา
ท้ายทอยและแผลถลอกตามร่างกายอันนี้ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดค่ะนะคะพ่อกับลูกเนี่ยกลับบ้านได้
แต่คนเป็นแม่คนเป็นภรรยานี่ยังต้องรักษาตัวอยู่
คนงานเขาเล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าขณะกำลังพักผ่อนเนี่ย
เขาได้ยินเสียงดังที่แคมป์คนงานก็เลยออกมาดูเห็นช้าง
อยู่ข้างที่พักก็เลยรีบบอกเพื่อนแล้ววิ่งหนีกันไป
หลบที่ลงแต่ครอบครัวนี้หนีกันไม่ทัน
ก็เลยถูกช้างทำร้ายภรรยาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าเคยได้ยินในพรเสด็จพูด
ในวงสนทนาของคนงานด้วยกันนี่แหละค่ะบอกว่าอยากกินช้าง
ในที่สุดเขาก็ว่ากันว่าช้างมาหาแต่ไม่ได้กินโดนกระทืบแทนค่ะ
ว่าไงนะ อ๋ออยากกินช้าง พูดพูดแล้วก็โดนเลย อยากช้าง พูดแล้วอยู่ไม่นานก็โดน มาจริง เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้จะเชื่อมโยงกันยังไงก็ว่ากันไปนะคะ
นายพรเสด็จโชว์บาดแผลให้ดูนะคะ

เห็นคุณผู้ชมมันจะยังมีรอยเป็นวงรอยเท้าช้างอยู่ที่หน้าอก
เขาก็บอกเขาเคยพูดไว้แบบนั้นจริงหูเป็นรอยแดงเลยนะคะ
เมื่อสามวันก่อนก็พูดเล่นไม่คิดว่าจะโดนจริงนะคะ
แต่ตรงจุดนี้ค่ะมีต้นขนุนแล้วก็มีกลิ่นหอม
ตรงนี้เขาบอกว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบ
ล่อช้างให้เข้ามา ให้ช้างเข้ามาหากินนะคะ ยั่วยวนใจมัน ครับ